ช่วงกลางดึกครับที่โคราช งานแต่งงานนี้ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าจะกลายเป็นวิวาเลือดครับ
ช่วงเช้าเนี่ยจัดงานแต่งบ่าวสาวก็มีการรดน้ำสัง หลังจากนั้นก็มีการถ่ายรูปร่วมกันกับญาติญาติ
พอตกเย็นครับก็มีการจัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส
ฝ่ายเจ้าบ่าวครับชักปืนออกมายิงเจ้าสาว ยิงแม่เจ้าสาว ยิงน้องสาวของเจ้าสาว
แล้วก็คนที่มาร่วมงานตายสี่แล้วนะครับ
อีกหนึ่งคนที่โดนยิงนั้นอาการสาหัสครับนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วเขาเลือกจะจบปัญหาที่เกิดขึ้นโดยการใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
ยิงตัวเองตายครับตายห้าศพในบรรยากาศงานแต่งงานครับ
ข้าวของกระจัดกระจายเสียหายแบบที่เห็นเนี่ยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านงานหลังหนึ่งครับอยู่ในพื้นที่บ้านสรรเจ้า
พ่อชุมชนป่าขนุนข้างตลาดสดสารเจ้าพ่อครับ
ในอำเภอวังน้ำเขียวที่โคราช ช่วงประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
พฤศจิกายนตำรวจสภวังน้ำเขียวลงพื้นที่ตรวจสอบครับ
บริเวณหน้าบ้านก็มีเต็นต์จัดงานแต่งนะฮะเขามีการตั้งเต็นท์กางเต็นท์
โต๊ะจีนมาลงในเต็นต์ข้าวของกระจัดกระจายครับ ขวดเหล้าขวดเบียร์แตกกระจาย
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นั้นหลายคนก็ยังตกใจ ที่เกิดเหตุเนี่ยพบห้าศพ
และอีกหนึ่งคนที่โดนยิงอาการสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาล และรอยคราบเลือดต่างๆ
พบร่างนายจตุรงค์หรือว่านายแจ็คอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ เขาเป็นเจ้าบ่าว สภาพศพ
สวมเสื้อยืดลายขาวสวมทับด้วยเสื้อกันหนาวสีน้ำเงินสวมกางเกงขายาวสีน้ำเงิน
สวมรองเท้าผ้าใบนอนหงายจมกองเลือดครับมีบาดแผลโดนยิงเข้าที่หัวหนึ่งนัด
นี่คือเจ้าบ่าวและเป็นคนก่อเหตุ รัวยิงกระหน่ำคนภายในงาน
ศพที่สองครับคือนางสาวกาญจนาหรือว่าปูอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นเจ้าสาวงานแต่งงานนี้ครับ
อายุมากกว่าฝ่ายชาย สิบห้า ปี แต่อายุไม่ใช่อุปสรรคเรื่องความรักครับ ค่ะ
ฝ่ายหญิงหน้าตาสะสวย และนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งปมเหตุที่ทำให้ฝ่ายชายนั้นรู้สึกหึงหวง
ก็ต้องไปตรวจสอบขยายผลว่าเป็นปมเหตุนี้หรือไม่หรือมีเรื่องอื่นหรือเปล่า
สภาพศพของคุณปูเนี่ยนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดครับ
เสื้อยืดสีขาวกางเกงสีดำมีบาดแผลถูกยิงตามร่างกายหลายแห่ง
ศพถัดมาครับเป็นศพที่สามเป็นร่างของแม่เจ้าสาวคุณแม่กิ่งทองอายุหกสิบปีเพิ่งจะดีใจไปในช่วงเช้าที่ลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝา และพอมาตกเย็นเนี่ยโดนยิงตายแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ทันได้สั่งลาค่ะ อืม
ศพต่อไปครับเป็นศพที่สี่คือศพของน้องสาวเจ้าสาวครับ
ชื่อว่านางสาวกรนิดาอายุ สามสิบเจ็ด ปี เจ้าสาว แม่และน้องสาวโดนยิงตายภายในงานแต่งงานในครั้งนี้
ศพสุดท้ายศพที่ห้าคือในธงอายุห้าสิบปีเป็นชาวบ้านที่เขาไปช่วยงานแต่งนะครับ
ตอนแรกโดนยิงเนี่ยอาการสาหัสแล้วสุดท้ายสิ้นใจตายในเวลาต่อมา
ส่วนคนเจ็บหนึ่งคนครับชื่อนายบำรุงอายุยี่สิบแปดอาการสาหัสยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียว
จากการสอบสวนทราบว่าเจ้าบ่าวฮะนายจตุรงค์หรือว่านายแจ็คใช้ปืนเก้ามม.
กระหน่ำยิงแม่เจ้าสาว ยิงน้องสาวของเจ้าสาว ยิงเจ้าสาวของตัวเองครับสุดที่รักที่เพิ่งจะแต่งงานรดน้ำสังคล้องมาลัยด้วยกันเมื่อตอนช่วงเช้าแล้วก็เพื่อนบ้าน หลังจากนั้นยิงตัวเองตายตาม
ด้วยปมเหตุนั้นชาวบ้านบอกว่าระหว่างที่มีการกินเลี้ยงสังสรรค์กันในช่วงเย็นนะครับ เห็นเจ้าบ่าวสีหน้าเคร่งเครียดก็แปลกใจแล้วนะ คุณเพิ่งจะผ่านพิธีแต่งงานกันมาเอ๊ะทำไมไม่มีสีหน้าแช่มชื่นเลยเป็น ไปได้ว่าอาจจะโกรธและไม่พอใจ เจ้าสาวที่มีหนุ่มๆแวะเวียนเข้ามาหาที่งานแต่ค่ะ อืม งมาแสดงความยินดี

ขึ้นมันกลายเป็นวิวาเลือดนะฮะคุณผู้ชมคุณขวัญฝ่ายปกครองมาตรวจสอบแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับครอบครัวญาติและชาวบ้านและทางพม.จังหวัดครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในได้เข้ามาดูแลสภาพจิตใจโดยเฉพาะ ลูกสาวอายุสิบหกกับสิบสามปีเป็นลูกติดของฝ่ายหญิงกับสามีเก่าอะฮะ ลูกสาวทั้งสองคนยัง อืม
เศร้าเสียใจอยู่เลยหลังจากนั้นครับก็มีพิธีจุดธูปเชิญวิญญาณเนี่ยฮะลูกสาวไปปักธูปเชิญวิญญาณของแม่ของน้าแล้วก็ของคุณยาย โดยทางด้านของนักข่าวของเรานะครับได้พูดคุยกับ
นี่นะฮะเป็นลูกสาวคนสุดท้อง
บอกว่าเมื่อคืนนี้ตัวเธออยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ตอนแรกก็ยังดีใจกับพี่สาวของเธอเลยว่าได้ตบแต่งกับผู้ชายคนนี้
เพราะว่าฝ่ายชายเห็นว่าเป็นอดีตนักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติเลยนะ

แล้วก็เป็นอดีตหน่วยซิลนาวิกโยธินนะ

บอกว่าเมื่อคืนนี้เธออยู่ในเหตุการณ์
แล้วมันเป็นวินาทีที่พี่เขยเนี่ย
ยิงพี่สาวทั้งสองคนของเธอต่อหน้าต่อตา

โชคดีที่เธอเนี่ยรอดตายมาได้อย่างหุดหวิด
ยังทำใจไม่ได้นะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ยังไม่พร้อมที่จะเล่าข้อมูลให้สัมภาษณ์ใดให้กับนักข่าวได้ฟัง
ทีนี้คุณเลิฟเนี่ยไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดฮะ

เป็นภาพจากวงจรปิดใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ใกล้กับบ้านงานจับภาพช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม
หน้าบ้านงานยังมีคนนั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่ครับ
เหตุการณ์ดูเหมือนปกตินะในวงกลมสีแดงล้อมกรอบเอาไว้
ก็มีคนนั่งอยู่ที่โต๊ะจีนกินเลี้ยงกันในงานแต่งเดินไปเดินมา
กล้องตัวเดิมตัดภาพไปตอนสี่ทุ่มสิบสองนาที
จะมีเสียงดังคล้ายผู้หญิงกรีด
กรีดร้องนะฮะร้องกรี๊ดขึ้นมาแล้วดังต่อเนื่องด้วยเสียงอาจจะไม่ได้ดังมากนะครับ
เสียงอาจจะไม่ได้คมชัดมากแต่เป็นเสียงเหมือนคนร้องกรี๊ดดัง
คาดว่าจังหวะนั้นน่าจะมีการยิงกันเกิดขึ้นแล้ว นี่นะฮะ

ฮะ มีเสียงร้องตกใจอะ
เวลาผ่านไปครับสี่ทุ่มยี่สิบห้านาที
ก็จะเห็นว่ามีคนวิ่งหนีออกมา
กล้องตัวนี้ฮะมีคนวิ่งออกมาแล้วครับนี่
วิ่งออกมา คนที่วิ่งหนีนี้คือหลานของในธงครับ
ที่โดนลูกหลงแล้วก็ตายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้จำได้ใช่ไหมครับ
ศพเนี่ย สามศพนี่คือเจ้าสาวแม่เจ้าสาวน้องสาวของเจ้าสาว
อีกหนึ่งศพคือเจ้าบ่าวและอีกหนึ่งคนคือคนที่ไปช่วยงานไปงานแต่งแล้วโดนยิงตายโดนลูกหลง
นี่คือหลานของคนนั้นแหละครับวิ่งหนีออกมาตอนสี่ทุ่มยี่สิบห้านาที
เวลาผ่านไปอีก สิบสาม นาที สี่ทุ่มสามสิบแปด นาที
ตำรวจมาตรวจสอบในพื้นที่หลังจากมีชาวบ้านแจ้งเหตุครับ
รถตำรวจมาแล้วครับ ชาวบ้านก็เริ่มออกมามุงดูที่บ้านงานแล้ว
ตอนแรกยังเป็นเสียงชัยโยโหร้องเสียงแสดงความยินดี
ชนแก้วหน่อยยินดีกับเจ้าบ่าวยินดีกับเจ้าสาว
กลายเป็นว่าตอนนี้มีแต่เสียงร้องไห้ดังระงมครับ
วงจรปิดมุมนี้ครับเวลามันอาจจะเร็วกว่าเวลาจริงประมาณ
สักชั่วโมงหนึ่งนะฮะ บันทึกเสียงปืนตอนสองทุ่มยี่สิบสามนาที
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมและคุณขวัญได้ลองฟังไปพร้อมกันนะฮะ
เหมือนจะดังมาสองล็อตนะล็อตแรกเนี่ยแปดนัด
อีกล็อตหนึ่งดังห้านัด รัวยิงมาลองฟังฮะ
นี่เป็นหลักฐานสำคัญครับเสียงที่ดังเหมือนกับปืน
รัวยิงกระหน่ำรวมแล้วประมาณสิบสามนัดนะฮะถ้าดูเวลา
ในวงจรปิดด้านซ้ายบนเนี่ยจะเห็นว่าเป็นตัวเลข ยี่สิบ

เวลาเร็วกว่าเวลาจริงประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
คืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับ เหล่านี้เป็นภาพวงจรปิด

แล้วมีเสียงคนดังกรีดร้องนะครับ
นอกจากนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านด้วยนะฮะ

ชื่อนางสงัดค่ะนางสงัดบอกว่า

วิ่งมาขอความช่วยเหลือกับเขา

ที่คุณผู้ชมได้ฟังไปที่เราเปิดให้เมื่อสักครู่นะคะ
เสียงปืนรัวยิงมาสองชุด

นางสาวอ้อน้องสาวของเจ้าสาวนั่นแหละ
วิ่งมาหาแล้วขอความช่วยเหลือแล้ว

แม่กับพี่สาวอีกสองคนถูกยิงตายแล้ว
เลยวิ่งหนีมากับลูกแล้วขอให้เธอช่วย
แล้วรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจทันที

ตัวเธอเองไม่เคยเจอหน้าเจ้าบ่าวมาก่อน

จะรู้แหละว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นเจ้าบ่าวเป็นแฟนคนใหม่ของคุณปู
เมื่อวานนี้ทุกอย่างในงานมันก็ดูปกติเป็นงานแต่งงานก็น่าจะมีแต่ความสุข
มีเห็นเพียงแต่หน้าครอบครัวของเจ้าสาวนั่นแหละที่ดูหมองคล้ำ
ลองฟังดูหน่อยว่าทุกคนในงานลักษณะเป็นยังไงบ้างค่ะ
มันก็เหมือนเราไม่ได้สังเกตอะไรมันก็เขาก็จับมือเขาก็พูดกันปกติ
แต่ว่าหน้าเขาก็ค่ำอะนะ หน้าเจ้าสาวหน้าแม่เจ้าสาว
ไม่มันดูเป็นงานแบบยินมาจากความสุขความยินดีความรัก
หรือดูแบบเขาเครียดทั้งคู่จากแบบไม่ไม่

เขายังเรียกกันถ่ายรูปสนุกเฮฮาอะไรแต่แต่ช่วงที่เขามีเรื่อง

แม่เจ้าสาวนะเขาก็ไม่เห็นพูดอะไรนะ
เพราะเราก็ไปช่วยไปในงานเขาแต่เขาก็ต้อนรับแขก

จ้ะ ญาติเจ้าบ่าวมาเยอะ
เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันมาดีนะ

ที่ตัวน้องสาวเนี่ยของตัวเจ้าสาว
เป็นน้องสาวของเจ้าสาวที่เสียชีวิต

ทางด้านของพลตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ด่านสุวรรณค่ะ

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วนะบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละ ครับ
ปลอกกระสุนนี่สิบเอ็ดปลอกนะคุณคิงและอย่างที่เราก็ได้ฟังไปเสียงกระสุนปืนเนี่ยดังมากถึงสิบสามครั้งนะคะ
พยานคนที่รอดชีวิตเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าบ่าวมีปากเสียงกับเจ้าสาว
แต่เขาไม่ได้รู้หรอกว่าที่เขามีปากเสียงกันเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไร
ก่อนที่เจ้าบ่าวจะเดินไปหยิบอาวุธปืนพกสั้น เก้า มม แบบออโตเมติกออกมาจากรถ
แล้วก่อเหตุกราดยิงครอบครัวฝ่ายเจ้าสาว
คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องปมความหึงหวงอย่างที่คุณคิงบอกนั่นแหละค่ะ ครับผม
แล้วเขาบอกว่าเจ้าบ่าวเองก็ดื่มเบียร์เข้าไปหลายขวดด้วยทั้งที่ปกติไม่ค่อยดื่มนะคะ
อาจจะทำให้มึนเมาขาดสติแล้วก็ก่อเหตุหรือเปล่าด้วยนะ
สันนิษฐานปมเหตุเอาไว้นะครับปมหึงห่วงหรือเปล่า
หรือว่ารู้สึกมีปมด้อยเนื่องจากเจ้าตัวขาพิการ
แล้วก็อาจจะมีใครมาพูดจาไม่เข้าหูหรือพูดจากดดันเขา
แล้วก็มีความรู้สึกโกรธ ก่อนที่จะชักปืนออกมายิงนะฮะ ค่ะ

เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยอายุอ่อนกว่าฝ่ายหญิงถึงสิบห้าปีด้วยกัน
ฝ่ายชายนี่เป็นเจ้าบ่าวและมีดีกรีเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคุณขวัญครับเขาคือนายจาตุรงค์หรือว่านายแจ๊ค
ชอบปืนมากครับผู้ชายคนนี้ อดีตเนี่ยเขาเคยรับราชการทหารนะครับ
แน่นอนว่าความแข็งแกร่งของร่างกาย ความแม่นยำของการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยนะฮะ
ก็มีสูงล่ะครับแล้วต่อมาเนี่ยประสบเหตุครับ
ขบวนรถไฟทับขาขวาเขาขาด แล้วก็มีรายงานข่าวว่าเขาโดนอุ้มไปทำร้ายร่างกายด้วยครับ
เป็นที่มาของขาที่พิการด้านหนึ่งข้างหนึ่งฮะ อืม
จากนั้นครับเจ้าตัวเนี่ยผันตัวมาเป็นนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย นักกีฬาพาราลิมปิกนะครับ
ลงแข่งว่ายน้ำประเภทฟรีสไตล์คว้าเหรียญเงินการแข่งขันว่ายน้ำ
รวมทั้งมีชื่อลงแข่งในมหกรรมกีฬาคนพิการทางด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ครับ
ซึ่งการแข่งขันนี้กำลังจะจัดขึ้น หนึ่งถึงเก้า ธันวาคมที่จะถึงเนี้ยคุณขวัญคุณผู้ชม
ก็คือหลังจากที่เขาแต่งงานสิถ้าอย่างนั้น
ใช่ครับ คือถ้าจะบอกว่าชีวิตของผู้ชายคนนี้มันมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรในใจหรือไม่อื้อฮื อ
เท่าที่ดูข้อมูลณตอนนี้และที่เจ้าตัวได้มีการโพสต์ลงไปใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเนี่ย ค่ะ
เหมือนกับว่าช่วงเวลาปลายปีนี้เหมือนจะเป็นช่วงความสุขของชีวิตเขาหรือเปล่า
ที่จะเก็บเกี่ยวและกรอบโกยเพราะได้แต่งงาน
และกำลังจะลงแข่งขันกีฬาใหญ่ระดับโลกด้วยนะครับ หนึ่งถึงเก้า ธันวาคมนี้
แข่งที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาที่โคราชนั่นแหละครับ
แล้วทำไมจู่หยิบปืนแล้วพิพากษายิงฝ่ายหญิงเป็นเจ้าสาวจนตาย
ยิงแม่เจ้าสาวยิงน้องสาวของเจ้าสาว
และคนที่มาร่วมงานก่อนจะยิงจบชีวิตตัวเองตายตาม
แม้ว่าเขาอาจจะมีปมด้อยว่าเกิดอุบัติเหตุบางอย่างจนทำให้ขาพิการก็ตาม
ทีมชาติเลยนะ เลยไม่มีใครคาดคิดไงครับว่าทำไมเขาถึง
ชีวิตตัวเองแบบนี้ ทั้ง นั่นสิ
ทั้งที่กำลังจะมีลู่ทางอันสดใส
ในช่วงปลายปีแบบนี้อยู่แล้วเชียว
ก็ต้องตรวจสอบแล้วครับว่าปมเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไร
ระหว่างนี้ครับนักข่าวของเราอีกหนึ่งคน
คุณจ๋าแจ่มสีเดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่บ้านโนนท่ออำเภอพิมายที่โคราชครับ
ทราบว่าเป็นบ้านของเจ้าบ่าวก็คือนายแจ็ค

และทราบข้อมูลบอกว่าบ้านหลังดังกล่าวและครอบครัวเนี่ย
ไม่ได้มีใครอยู่ที่นี่ถูกปล่อยร้างมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
สภาพก็เลยจะเงียบเหงาหน่อยนะฮะ
โทรศัพท์ไปพูดคุยกับป้าของนายแจ็คป้าบอกว่าไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น
น่าตกใจนะป้ายังไม่รู้เรื่องเลย
แล้วป้าก็ไม่รู้ว่าหลานมีปัญหาอะไรด้วยหลานไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย
แค่จะมาบอกว่าเออเดี๋ยวผมจะแต่งงานนะป้านะ
แล้วก็ขอให้ป้าช่วยเป็นผู้ใหญ่ให้หน่อยฝ่ายเจ้าบ่าว
ภาพด้านขวา นั่นคือภาพของบ้านในแจ็คนะครับ
บ้านหลังนี้อาจจะยังดูไม่ได้เก่ามากนะ
เดี๋ยวดูภาพอีกหลังหนึ่งที่เนี่ยต้นไม้ใบยากขึ้นล้อมรอบเต็มไปหมด
นี่คาดว่าน่าจะเป็นบ้านหลังที่ถูกปล่อยลกร้างมา ยี่สิบ กว่าปี
ไม่มีใครอยู่โอ้โหมีแต่ตุ๊กแกเกาะอยู่ตัวเบ้อเริ่มเลยฮะตอนที่นักข่าวของเราไปถึงไปตรวจสอบเนี่ยนะฮะ และอย่างที่บอกว่าป้าก็ไม่ได้รู้ว่าเหตุการณ์เนี่ยหลานไปยิงคนตายแล้วก็ยิงตัวเองตายตามรู้แค่ว่าหลาน ร้างมากเลยนะคะเนี่ย
บอกข่าวดีว่าจะแต่งงานปลายปีนะป้านะ เลิกงามยามดีคือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
มาทาบทามให้ป้าเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวเหมือนมาเป็นเท่าแก่นะฮะ
ไปสู่ขอหญิง เมื่อวานนี้ก็เหมารถตู้ไปร่วมงานกัน
คืองานแต่งจัดช่วงเช้าแล้วฉลองงานแต่งเกิดขึ้นช่วงค่ำช่วงเย็นครับ
บรรยากาศมันชื่นมื้นมากป้าบอกว่าเสร็จพิธีเช้าป้าก็กลับ
มารู้อีกที หลานป้าไปยิงคนตายแล้วเหรอเนี่ย
ได้คุยกับคนที่ไปร่วมงานแต่งเมื่อวานนี้อีกคนหนึ่งครับ
สมมุติว่าชื่อนางดีนะฮะ เธอบอกว่าเธอเนี่ยไปช่วยถือขันหมากด้วย
ในตอนเช้าคุณป้าบอกว่าเนี่ยบรรยากาศมันชื่นมื้นราบรื่นไปหมดทุกอย่างเลย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วคนในงานเขาก็พูดจากันดีฮะ
พูดภาษาดอกไม้ใส่กันมีแต่คำหวานทุกคนมาแสดงความยินดี
อันนี้คุณดูสิฮะการ์ดงานแต่งเนี่ยเห็นไหม
มันมีแต่สีชมพูความรักมันสดใสสดชื่นไปหมดเลย
เสร็จพิธีเช้าพิธีสงฆ์ช่วงเที่ยงก็กินข้าว
ฝั่งเจ้าบ่าวก็พากันกลับบ้านนะครับ
หลังจากนั้นไม่ได้อยู่งานต่อป้าเสร็จงานแล้ว
ไปช่วยงานเช้าเขาเสร็จป้าก็แยกกลับ
เช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งคนครับคุณตาแช่ม
แช่มก็ไปร่วมงานด้วยเมื่อวานนี้
คุณตาบอกว่าบรรยากาศในงานเนี่ยมันก็เหมือนงานแต่งทั่วไปมันรื่น
เริงมันมีแต่ความสุขและมีแต่รอยยิ้มวงดนตรีก็ร้องรำทำ
เพลงกันไปตลอดเวลาเจ้าบ่าวเจ้าสาวล่ะคุณตาเป็นยังไงบ้างตา
บอกว่าเขาก็พูดคุยกันดีนะ ตอนเช้าไม่ได้เห็นว่ามีการเมาอะไรใดเลย
นี่ภาพนี้ครับลองดูภาพนี้เจ้าสาวเห็นไหมถ่ายภาพยังยิ้มอยู่เลยทำท่า
ถ่ายรูปเจ้าบ่าวก็ยังมีอมยิ้มนะฮะเห็นไหมแม้ว่าน่าจะไม่ได้มองกล้อง
คนที่ไปร่วมงานต่างก็มีแต่รอยยิ้มแล้วทำไมไหนเลยตอนตกดึกหน่อย
เกิดเรื่องเศร้าที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นได้ลองฟังตาแช่มแล้วก็บรรดาคนที่ไปร่วมงานเล่าเพิ่มเติมฮะ
จะบอกก็ไม่เมาเราก็ไม่กินนะก็ไม่กิน ถ้าก็เห็นเดินแต่งตัวก็เดินไปมาตอนอยู่มาก็มาลาผู้ญาติอยู่มาก็มาลามาไอดีเลย ทีนี้ครับได้คุยกับตาของนายแจ็คชื่อว่าคุณตาสว่าง
คุณตาเนี่ยบอกว่าหลานเนี่ยดูเครียด
เครียดไม่พูดไม่จา แต่ว่าไม่ได้ถามอะไรนะ
ไม่คิดเหมือนกันว่า ชีวิตคู่ยังไม่ทันจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการเลย
ทุกอย่างก็จบลงซะละ อืม
ปมเหตุเชื่อว่าหลานน่าจะเครียด ตาบอกแบบนี้นะครับ
เครียดเรื่องที่ว่าไปรู้มาว่าฝ่ายหญิงยังติดต่อกับสามีเก่า ทั้ง
ทั้งที่หลานตั้งใจเก็บเงินสินสอดหนึ่งแสนบาทถ้วน
ทองอีกสามบาทตอนนี้ทองบาทละประมาณสามหมื่นกว่าใช่ไหมฮะ
ก็เป็นแสนกว่าแล้วบวกกับเงินสดสินสอดอีกแสนนึง
ต้องการจะเก็บเงินเก็บทองไปขอสาวแต่งงาน
หลานชายของตาอาจจะคิดว่าฝ่ายหญิงมาหลอกหรือเปล่า
จำได้ใช่ไหมครับว่า ฝ่ายหญิงมีลูกติด ค่ะ
ใช่ ค่ะ อายุสิบ หกกับสิบสามเป็นลูกสาวสองคนที่เกิดกับสามีเก่า อืม
ตาเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า
ทำให้หลานตาเนี่ยคิดไม่ตกแล้วก็มาเกิดเรื่องแบบนี้ฮะ

ที่นี่ได้ยินแขกเขาก็นั่นเลยว่าว่า
เมียมันนี่มันได้ได้ทิ้งกับผัวยัง

ผมก็เลยสงสัยอ้าวมันแนวไหนเนอะนี่เนอะวะ
เออคือทางเจ้าสาวนี่ยังไม่ได้ทิ้งกับแฟนเขาเหรอคะ

นั่นแล้ว เออเออแล้วก็แต่งงานเลย เออ คือหมอนี่มันโดนผู้หญิงตบมาที่หนึ่งแล้ว
เป็นตาของเจ้าบ่าวแล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ตาบอกว่าในอดีตหลานเคยเจอประสบการณ์มีผู้หญิงมาหลอกไปแล้วด้วยนะฮะ
เมื่อกี้ที่ตาพูดไงเหมือนครั้งก่อนครั้งเก่าที่เจอ
ก็เลยกลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีก เลยระแวงหรือเปล่า
เหรอ ตาเขาสันนิษฐานแบบนี้
ในมุมของความเชื่อผู้เท่าผู้แก่อย่างคุณตาเองบอกว่าในคนท้องถิ่นเนี่ยเขาว่ากันว่า
ถ้าจะจัดงานแต่งจะไปขอสาวบ้านไหนลูกสาวบ้านไหนต้องขออนุญาตไม่ใช่แค่ขอพ่อและแม่ฝ่ายหญิงนะ
ต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางด้วย หลานตาคงไม่ได้ทำหลานตาไม่ได้ทำ
ก็เลยอาจจะเกิดอาเพศเหตุร้ายขึ้นในทันทีวันเดียวกันเลยกับที่เกิดเหตุมงคลในช่วงเช้า
พอตกกลางคืนก็เกิดเรื่องร้ายขึ้นอันนี้เป็นในมุมมองของคุณตา
ตาสว่างเป็นตาของผู้ก่อเหตุครับ จากคุณจ๋ากลับไปที่คุณเลิฟอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าคุณเลิฟเนี่ยมีโอกาสได้ไปคุยกับคุณเอกเป็นเพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนรักของคุณปูเจ้าสาว คุณเอกท่านนี้ ค่ะ
ขึ้นภาพคู่ที่ถ่ายกันหน่อยครับคุณเอกคือคนที่ชูสองนิ้วด้านหลังบ่าว
สาวจำได้ใช่ไหมที่เมื่อกี้เจ้าสาวทำท่าแบบแบะมือแล้วก็ยิ้ม
นี่คือคุณเอกครับ คุณเอกคือยืนด้านหลัง นี่นะฮะ นี่ไง ค่ะ
แล้วบางรูปก็มีการชูสองนิ้วด้วยเป็นเพื่อนรักเลยกับเจ้าสาว
เจ้าตัวยืนยันว่างานแต่งในตอนเช้าที่เขาไปร่วมงานทุกอย่างมันปกติดี
เจ้าบ่าวมีบ้างที่อาจจะดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นัก
ก็คิดว่าอาจจะอ่อนระหวยโรยแรงเพราะว่าเตรียมงานแต่งหรือเปล่า
นี่นะฮะแล้วก็มีการให้คุณเลิฟนักข่าวของเราดูคลิปวีดีโอด้วย
ที่เขาถ่ายเอาไว้ระหว่างไปร่วมงาน
แต่ทีนี้ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในวินาทีนั้นในพื้นที่ตรงนั้น

คลิปตอนช่วงเช้าดนตรีเล่น เหมือนกับ ที่ญาติ บอกนะ เออฟังเพลงกันอ่าใช่ใช่
ร้องรำทำเพลงกันทุกคนมีแต่รอยยิ้มมาร่วมงาน
นี่นะฮะบ่าวสาวก็ถ่ายรูปกับแขกเรือไป
นี่นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเมื่อกี้นี่นั่งอยู่ที่โต๊ะกับเพื่อนนะ
เห็นไหมมีเรื่องไปเปลี่ยนชุดบ้างแล้วเสร็จพิธีสงฆ์อะไรต่างเนี่ย
เดี๋ยวพอตกเย็นปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่กินเลี้ยงสังสรรค์
ส่วนตัวของคุณเอกเขาไปงานศพเมื่อวานนี้ก็มีหลายงานเลยฮะ
วิ่งงานแต่งเช้าวิ่งงานศพในช่วงเย็น
ตอนนั้นมีเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั่งสังสรรค์อยู่กับปู
ปูนี่คือชื่อเล่นของเจ้าสาวนะฮะแล้วก็คนอื่นๆก่อนจะเกิดเรื่องขึ้น
โทรมาเล่าให้ฟังบอกว่าเท่าที่ได้ยินนะเห็นว่าบ่าวสาวเขาทะเลาะกัน
ฝ่ายชายหึงหวงฝ่ายหญิงด้วยความที่มีความเป็นกันเองกับเพื่อนชายคนอื่น
หลายคนมากเกินไปในระหว่างที่กินดื่มสังสรรค์กัน
เอาเหรอ อาจจะสนิทกันมาก อาจจะเป็น

พอฝ่ายชายหึงบ่นค่อนคอร์ดบ่อยเข้าทีเข้าฝ่ายหญิง
ก็เลยประชดสวนกลับไปพูดประมาณว่าเออแต่งเสร็จเดี๋ยวก็จะเลิกแล้ว

พอพูดแบบนั้นปั๊บเลยทำให้ฝ่ายชายอาจจะคิดน้อยใจ
แล้วก็ไปหยิบปืนมาก่อนจะรัวยิงเป็นสิบกว่านัดหรือไม่

อันนี้คือในมุมของเพื่อนสนิทเจ้าสาวเล่านะฮะ
เขาบอกว่าอะไรนะถ้ากูแต่งกูแต่งเสร็จกูจะเลิกกับมันเนี่ย
เออกูรอประมาณนี้แหละครับแต่เราพูดตรงนี้มัน

ไม่รู้ว่าเขารักกันหรือด้วยเห็นพูดด้วยเงินหรืออะไรสักอย่างนะ
ผมก็ไม่รู้นะว่าทะเลาะกันแล้วแล้วพอทะเลาะกันเสร็จ
ปุ๊บเขาไปเอาปืนมายังไม่ได้เอามายิงเลยนะครับ
เขามาเหน็บไว้เห็นเพื่อนลินเล่าให้ฟังนะ
แล้วทีนี้นะแล้วแล้วทีนี้ปุ๊บไอ้ปูทะเลาะกันปูวิ่งหนีเข้าเข้าบ้านไอ้
เข้าบ้านนะครับแล้วทีนี้ปุ๊บ ไอ้เจ้าบ่าววิ่งตามไปแม่เขาออกมาก่อน
ออกมาเป็นเรื่องอะไรกันเขาก็เลยยิงแม่กินยายติ่งอะ
แม่เขาอะคนแรกที่ยิงโดนเสียชีวิตไอ้เปิ้ลมาไอ้เปิ้ลเลยโดนยิงคนที่สอง

นี่คือเพื่อนเจ้าสาวเล่านะ กลายเป็นว่าถ้าฟังจากเพื่อนของเจ้าสาวเนี่ย
แม่ยายของเจ้าบ่าว ก็คือแม่ของฝ่ายเจ้าสาว แม่ ติ่งคนแรกโดน คนแรกเลย

หลังจากนั้นคือน้องสาวของเจ้าสาวที่ชื่อเปิ้ล

แล้วเจ้าสาวที่ชื่อปูเนี่ยโดนยิงคนที่สาม

ก่อนที่คนช่วยงานก็จะโดนลูกหลงมีทั้งเจ็บและตายแล้วเจ้าบ่าว
คือนายแจ็คก็ยิงตัวเองตายตาม
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับกับเหตุการณ์นี้ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ศพทั้งหมดนั้นทางครอบครัวและญาติญาติก็จะทยอยไปติดต่อเพื่อรับร่าง
กุศลก็คงจะแยกกันไปแล้วแต่ทางครอบครัว ร่างของ แม่ติ่ง คุณปูเจ้าสาวแล้วก็น้องสาวคือเปิ้ล
ทางครอบครัวตั้งใจว่าจะไปรับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดหลวงราชบำรุงในอำเภอวังน้ำเขียวครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครอบครัวและญาติก็ร้องไห้ใจจะขาด
ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ใดๆซึ่งเราเข้าใจนะในห้วงเวลาแบบนี้
ก็ขอเป็นกำลังใจให้และแสดงความเสียใจอีกครั้ง
ส่วนศพของนายแจ๊คหรือว่านายจตุรงค์นั้นคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ทางครอบครัวและญาติจะไปรับร่างมาและจะนำไปบำเพ็ญกุศล
ในพื้นที่บ้านโนนท่ออำเภอพิมายที่โคราชครับ
ในพื้นที่จังหวัดเดียวกันแต่คนละอำเภอ
ส่วนศพของลุงทงเพื่อนบ้านที่ไปช่วยงานและโดนลุกหลง
โดนยิงและต่อมาเสียชีวิตครอบครัวและญาติจะนำศพไป
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านไซทองที่อำเภอวังน้ำเขียวครับ
ในขณะที่อาการของชาวบ้านอีกคนหนึ่งที่โดนยิงและเจ็บสาหัส
อายุประมาณยี่สิบกว่านะครับล่าสุดเนี่ยคุณหมอผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกแล้ว
อาการพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ
วันที่มีความสุขที่สุดก็กลายเป็นต้องมาจัดงานศพเลยนะคะ